หลายคนไม่เห็นค่าของขยะแต่พาไปดูสองจังหวัดนี้
เขาเห็นค่าของขยะพาไปที่บุรีรำกับสมุทรสงครามกันเลยนะครับ

ซึ่งนายสมชายตันประเสริฐนายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงคราม
ให้การสนับสนุน สิบสี่ ชุมชนในพื้นที่

แล้วก็มาแลกของใช้ในครัวเรือนได้นะจ๊ะ

ส่วนใหญ่ขยะที่เกิดขึ้นเป็นขวดน้ำเป็นเศษเหล็กเป็นกระดาษ
นำไปชั่งแล้วจะคิดออกมาเป็นหน่วย
เมื่อได้สี่หน่วยจะได้ไข่ไก่หนึ่งฟองแน่

หรือฝากไว้ก่อนเพื่อแลกของใช้ที่ราคาสูงกว่าก็ได้ดีนะ
ผมฝากไว้สี่หน่วยเดี๋ยวฝากอีกสี่หน่วยแปดหน่วยแล้ว
ไปสี่สิบสองหน่วยแล้ว ค่อยมารับ
ค่อยมารับอะไรรู้ไหมผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่ม

บ้านพร้อมที่ดิน ไม่มีเนาะค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้น

ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะ

ให้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง

แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นด้วย
อันนี้อาจจะช่วงแรกแลกกันหน่อยนะครับ

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการฝึกจิตสำนึกนะครับ
ขณะที่ที่บุรีรำเทศบาลเมืองบุรีรำ
เขาจัดโครงการดีเกี่ยวกับขยะเหมือนกัน
นั่นก็คือชุมชนรักสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนขยะเป็นทอง

นี่ชื่อโครงการเขาชื่อดีจังนะครับ
เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความตนัก
แล้วก็มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอย
โดยมีการปล่อยขบวนรณรงค์
เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมบริจาคเศษวัสดุเหลือใช้
เช่นกระดาษเอ่ยขวดพลาสติกเอ่ยกระป๋องเอ่ย
เพื่อนำไปร่วมโครงการแปลงขยะเป็นทอง

ส่วนเงินที่ได้จากการจำหน่ายขยะจากต้นผ้าป่า
กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองบุรีรำ
เพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน
ตามแนวคิดเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข
โอ้โหดูสิแล้วก็มีความแข็งขันของ
ชาวบ้านของประชาชนแบบนี้น่าชื่นใจนะครับ